คทายุทธ์แต้มเท่าอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นผู้ต้องหาที่
ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิงนายอนุพงศ์ขิกขำ
แต่กระสุนพลาดไปถูกเด็กชายธนภูมิทองแจ้งอายุ สิบสอง ปี
เด็กนักเรียนชั้นปหกโรงเรียนหนองไซเสียชีวิตนะครับ
เหตุเกิดบนถนนควนศรีนวลนาข้าวเสียหมู่ห้าตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังครับ
เหตุเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งต่อมาสารจังหวัดตรังได้ออกหมายจับนายคทายุทธ์
ก่อนถูกตำรวจภูทรนายงตามจับกลุ่มได้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้หลังตำรวจสืบทราบว่า
ผู้ต้องหาหนีไปกบดานซ่อนตัวที่บ้านญาติในอำเภอนายง
พันธุ์ตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประพารองผู้บังคับการจังหวัดตรัง
ก็นำกำลังเข้าไปขอตรวจค้นก่อนจะพบตัวผู้ต้องหาครับ
จากการสอบสวนนายคทายุทธ์สารภาพว่าใช้ปืนยิงเด็กชายธนภูมิจริง
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นคว่างไว้ในสวนยางแล้วนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและก็ไม่มีเหตุอันควรครับ